สบายดีหรือเปล่าสัปดาห์ นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับซุปตาสุดฮอต ค่ะ
ตอนนี้เขาไม่ได้ฮอตแค่ในเมืองไทยแล้วเพราะว่าเขาเป็นซุปตาโกอินเตอร์ไปแล้ว
สำหรับหนุ่มไม้พี่รัฐโอ้โหปลีกเวลางานที่แบบแน่นเอียด
ไมค์พิรัตน์เนี่ยเขามีงานทั้งจีนแล้วก็ฮอลลีวูดแล้วก็ปลีกเวลามารับงานที่เมืองไทยอีกด้วย
เดี๋ยวไปพูดคุยกับไมค์พิรัตน์กันว่าการทำงานร่วมกับต่างแดนเป็นยังไงกันบ้างค่ะสบายดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ อยู่กับพระเอกสัญชาติไทย
จริงไทยจีนนะคะแต่ว่าดังไกลถึงฮอลลีวูดค่ะน้องไม้พี่รัฐนะคะ
สวัสดีค่ะ ด้วยความคิดถึงจริง ๆ คือไม่ได้เจอสื่อไทยนี่ประมาณจะสี่ปีแล้ว

ยังไม่รู้ว่าเราต้องการที่จะทำอะไรกันแน่อะไรอย่างนี้
อะไรที่ สนุกสนาน

หลังจากนั้นก็ผันตัวมาเป็นนักแสดงเต็ม
ตัวเป็นนักแสดงซึ่งจริงตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการแสดงเลย

จุดเปลี่ยนที่ทำให้เราไปเป็นนักแสดงที่จีนเต็มตัว
ส์ก็ เล่นกับน้องออม

แล้วก็ไปเริ่มทำงานแล้วก็เริ่มชอบเริ่มหลงรักในวัฒนธรรมที่นู่น
น่าจะประมาณเอ่อสี่ปี

ล่าสุดเลยได้ไปเล่นหนังฮอลลีวูดคุณผู้ชม
ภูมิใจขนาดไหนคะที่แบบเออเราได้ร่วมงานระดับฮอลลีวูด

แล้วเร็วนี้เดี๋ยวทั้งคนไทยแล้วก็เวอร์ไว

ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นหนังที่น่าสนุกสำหรับทุกคน

ซึ่งน่าจะ จากที่ผมคาดเดาน่าจะประมาณ
ปลายปีหรือว่า หรือว่าต้นปีหน้าปลายปีนี้
เคล็ดลับในการประสบความสำเร็จค่ะคิดว่าอยู่ตรงไหนคะน้องไม้
สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้และท่องไว้ตลอดคือ
ไม่ว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตก็แล้วแต่
สิ่งหนึ่งที่คุณห้ามเลยคือห้ามยอมแพ้ และสิ่งที่สำคัญก็คือความเชื่อ
ถ้าเราแค่บอกตัวเองว่าเราไม่อย่ายอมแพ้นะอย่ายอมแพ้แต่ถ้าเราไม่เชื่อ
ว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้จะเกิดขึ้นได้
นั่นแปลว่าคุณก็แพ้ตั้งแต่แรกแล้วถูกไหมฮะ เอาท้า
ที่สุดแล้วถ้าสมมติแฟนเดินมาทักทายว่าสบายดีหรือเปล่า
น้องไม้จะบอกว่าอะไรคะ สบายดีครับ
สบายดีแล้วก็หล่อมากด้วยจริงค่ะ
กำลังอยากได้กระเป๋าไปฟิตเนส ดูเป็นกระเป๋า ไปฟิตเนสได้เลย นะ ใช่ค่ะเป็นของที่ระลึกนะคะ

ข้างในมันก็จะมีเสื้อหลบด่านได้

เผื่อได้เดินทางเชียร์น้องไมค์กันได้เยอะนะคะ

ไม่ว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตก็แล้วแต่
สิ่งหนึ่งที่คุณห้ามเลยคือห้ามยอมแพ้

สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง แม่หายคิดถึงไปเยอะเลยอะคุณ อยากจะเป็นพี่แจ๊กกะลีนเนาะ โอ้ย ละมุน เขินไปหมด เลยอะ
ใช่กอดแบบไม่ถือเนื้อถูตัวแบบนี้น่ารักจังเลยนะ
งานยุ่งแต่ว่าปีกเวลามาสัมภาษณ์ให้เราน่ารักขอบคุณมากเลย
แฟนก็หายคิดถึงเนาะไม้พี่รักก็คือทำงานอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละ
ก็จะเห็นผลงานเขาทั้งจีนทั้งฮอลลีวูดแล้วก็แอบรับงานไทยด้วย
ให้แฟนๆ ดูเผินๆเนี้ยไม่เหมือนแบบคนไทยแล้ว พัฒนาการดีเยี่ยม
เหมือนแบบโกอินเตอร์ไปแล้วอย่างนี้เนาะ ละมุนละมุนนะคะ สุดยอดเลยอะปรบมือค่ะ